ยังอยู่ที่เชียงใหม่ คราวนี้จะพาไปเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ ครับ

แน่นอน ตอนนี้นะเราเตรียมที่จะต้อนรับสมาชิกใหม่หรือเปล่า

ต้องบอกคุณผู้ชมว่านอกจากจะยินดีแล้ว
อยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังข่าวนี้ให้ดีเลย
เพราะว่ามีร่วมสนุกกับข่าวนี้แหละ
คุณผู้ชมอาจจะได้ลุ้นชิงโทรศัพท์มือถือ
ดูหนังดูซีรีส์ดูข่าวดูกีฬาเยอะเลย

ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยบอกว่าตอนนี้อาการของลินหุ้ยเนี่ยนะคะ
ฮอร์โมนเรียกว่าลดลงแล้วก็ทรงตัว
บอกว่าอาการอย่างนี้ท้องแน่แหละ
แต่จะท้องถึงขั้นว่าจะออกมามีลูกเลยไหม
ต้องรอดูอาการอย่างใกล้ชิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันนะคะ
นายนิพนธ์วิชัยรัฐผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่บอกว่า
ตอนนี้ลินหุ้ยมีฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน
ซึ่งควบคุมการตั้งท้องอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กว่านาโนกรัมต่อมิลลิกรัมครีเอตินินนะคะ

ปีนี้มีโอกาสจะได้เห็นแพนด้าน้อย
ออกมาลืมตาดูโลกได้มากที่สุดเลยค่ะ
ส่วนการตั้งท้องจะสิ้นสุดลงด้วยการที่ลินหุ้ย
กำเนิดลูกหมีแพนด้าตัวใหม่หรือเปล่า
เบื้องต้นยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดค่ะ
เพราะว่าหมีแพนด้าเป็นสัตว์ที่มีความพิเศษและแตกต่างจากสัตว์อื่น
ก็คือการตั้งท้องอาจจะไม่สิ้นสุดลงด้วยการคลอดลูกเสมอไป อ๋อ

แล้วบอกไม่ได้ด้วยนะคะว่าจะคลอดหรือเปล่าออกเมื่อไหร่ไม่รู้เลย
ต้องคอยดูสังเกตอาการไปเรื่อย
ปัจจุบันนี้นะครับมันก็คล้ายๆเหมือนเดิม
นะครับคือโปรเตสเตอโรนก็ยังคงที่อยู่
นะครับก็ ส่วนที่จะตรวจรายละเอียดอย่างอื่นนั้นเนี่ยต้องรอให้หลินหุ้ยนะครับ
คือเขาจะได้คล้ายว่า ร่วมมือก่อน
ช่วงนี้ก็จากการที่สังเกตการณ์เนี่ยโดยความที่ว่าตั้งท้องไม่ตั้งท้องเนี่ย
อย่างที่เรารู้กันทั่วไปว่ามันมีโอกาสที่จะตั้งท้องอยู่แล้วนะครับ
จะหงุดหงิดอะไรต่าง
ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่า ว่าโปรเจสเตอโรนมันจะเป็นยังไงต่อ
การทำงานของทีมวิจัยและทีมพี่เลี้ยงเป็นไปอย่างยากลำบากค่ะ
เนื่องจากลินหุ้ยไม่ค่อยให้ความร่วมมือ

เรียกว่าไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือเรื่องการตรวจสุขภาพ
เต้านมอวัยวะเพศรวมถึงไม่ยอมเข้าข้อกักด้วย
เอาแต่นอนอยู่ในส่วนจัดแสดงวันละกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงแล้วค่ะ
ทำให้การตรวจหาฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนในแต่ละวันทำยาก
โอ้โหเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ตอนนี้นี่ทำอะไรได้บ้างคะเนี่ย
เฝ้าระวังติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
รวมถึงให้เจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมแผนปฏิบัติงานและอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อม
ในการอนุบาลลูกหมีแพนด้าคือเรียกว่ามาเมื่อไหร่พร้อมทำงานได้ตลอด
ในกรณีคลอดลูกในข้อกักหรือว่าในส่วนจัดแสดง
คือแล้วแต่เขาเลยนะว่าเขาจะอยู่ไหนให้เจ้าหน้าที่พร้อมเสมอ
สำหรับการผสมพันธุ์ตามธรรมชาติของหมีแพนด้านั้น
ทั่วไปจะพร้อมขยายพันธุ์เมื่ออายุสี่ปีขึ้นไปค่ะ
ตัวเมียจะจับคู่กับตัวผู้ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ
ก็คือระหว่างต้นเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม
ซึ่งในช่วงเวลานั้นตัวเมียจะยอมให้มีการผสมพันธุ

โดยจะส่งเสียงร้องคล้ายกับเสียงแพะเรียกตัวผู้
และมีอาการเดินกระสับกระส่ายป้ายกลิ่นตามที่ต่าง

ซึ่งถ้าหากตั้งท้องพฤติกรรมก็จะเปลี่ยนไปค่ะ
ก็คือกินอาหารมากขึ้นบริเวณท้องและเต้านมขยายใหญ่ขึ้น
นอนมากขึ้นแล้วก็จะใช้ระยะเวลาในการตั้งท้อง เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบ วัน